คุณผู้ชมครับแหมไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ที่ไหนอะไรอย่างนี้

แต่มีอยู่หนึ่งสถานที่เขาก็ไปเที่ยวพอไปเที่ยวกันได้
ก็ต้องมีพ่อค้าแม่ขายครับมาขายของกินของทาน

มิติใหม่ของการขายของ หนีแม่มาเล่นน้ำ นี่ไง โอ้โห นี่ไงนี่มันเป็นยังไงคุณ
เฮ้ย ไหนอะไม่เห็นเลย
คุณไม่เห็นเหรอมันลอยน้ำมาน่ะ
ลอยน้ำนี่คือน้องหรือรังคะ
ยังไงคะ ฉันโฟกัสท่าลอยของน้องเขามากเลย อย่าไปโฟกัสตรงนั้น
ต้องการเป็นโฟมแบบเล่นน้ำเหมือนห่วงยาง
เออแล้วข้างในนั้นใส่มีของกิน มีอะไรบ้าง

คว้าตัวน้องแล้วรังจะไปไหมล่ะ

เพราะมันผูกติดกับตัวน้องเขาอยู่แล้ว

สุดยอดจริงเรื่องของการขายเนี่ยต้องยกให้เขา นะโอ้โหเป็นทางน้ำไหลแบบนี้ ลีลาไม่ธรรมดา

ผมว่าเขาเพลิดเพลินได้แบบสองทาง

แล้วได้รายได้ด้วยไง นี่ไงเป็นเรื่องราวดีๆเป็นมิติใหม่ ถูกต้องเลยอันนี้ดี
ที่ผมเนี่ยนะฮะจัดให้อยู่แล้วเพราะเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยคุณชนะอยากเล่า
มิติใหม่ทุกอย่างเพราะอะไรรู้ไหม ปกติต้องพูดงี้ก่อน มาพูดปิดท้ายนี่คือ มันเป็นมิติใหม่หมดทุกอย่าง เพราะว่า

ไม่ไม่สารภาพมันคือมิติใหม่เป็นสิ่งที่ผมนี่ วางเอาไว้หมดแล้ว
คุณรู้ไหมว่า มันเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้คิด
ภาพข้างในทีมงานทุกคนเขางงกันหมดเลยกับสิ่งที่คุณไม่ได้คิดหรือคิด
เป็นไรไม่ทันผมไม่เป็นไรนะผมเข้าใจ

เพราะคุณไม่ได้คิด เพราะว่า คุณปวดหัว